เอามาดูความเดือดร้อนของพระนะฮะ
เพราะว่าพวกโยมจะมาทำไมกันนักหนา
เดี๋ยวนะโยมเนี่ยไม่ใช่คนไม่ใช่ญาติโยมที่จะมาเข้าวัดทำบุญใช่ไหม
ถ้าญาติโยมมาทำบุญเนี่ยเออพระก็อยากจะต้อนรับนะ
แต่ว่าพวกโยมในที่นี้หมายถึงแมลงปีกแข็งคุณ
มันมากันเป็นกองทัพมาเป็นแสนตัวคุณ
แล้วพระท่านจะอยู่ได้ยังไงมันอยู่ที่ไหนบ้างล่ะคุณ
บนฝ้านะฮะกำแพงนะครับบนที่หลับที่นอน
ข้าวของเครื่องใช้ของพระที่ท่านตากไว้
สบงจีวอนมันไปอยู่หมดเลย
รวมถึงแก้วน้ำน้ำปานะท่านกำลังจะฉัน

ในบ่งในบาทมันไปอยู่หมดเลยอาศนะมันก็ไปอยู่คุณ
แล้วจะอยู่กันได้ยังไงพระท่านบอกแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์แมลงปีกแข็งบุกวัด
มาเป็นกองทัพแบบนี้เกิดขึ้นที่วัดถั่วแปบ
นะฮะพระภิกษุสงฆ์ท่านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะครับ
เพราะแมลงเหล่านี้มันก็เรียกว่าเป็นแมลงรำคาญใช่ไหมคุณ

และอีกอย่างมันจะเข้าหูเข้าจมูกเข้าปากอะไรอย่างนี้

นี่เราสองคนนะเคยไปลงพื้นที่ช่วยชาวบ้าน
เรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเรื่องแมลงปีกแข็งเนี่ย

คือเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านวันไม่ทำอะไร
นอกจากกวาดกวาดกวาดแล้วก็ใส่ที่โกยผงเนี่ยเอาไปเผาแบบนี้
ทั้งกวาดทั้งเก็บกวาดกันทั้งวันเก็บกันทั้งวัน

พระลูกวัดท่านบอกว่าจะเจอแมลงปีกแข็งในช่วงฤดูร้อน
แล้วก็ช่วงที่มีฝนตกนะฮะหากอากาศร้อนแบบนี้

เริ่มบินมาเกาะที่สาราวัดก่อนมาอยู่ตามห้องน้ำห้องนอน
เวลามาแต่ละครั้งนะมันพาพวกมาเยอะแยะเลย
อย่างที่เห็นนี่แหละครับยิ่งถ้าเกิดฝนตก

แต่หากแดดออกแมลงมันจะมาหลบไงคุณ
แล้วก็ทำรังตามขื่อตามคานวัดเนี่ยนะฮะ

เครื่องใช้เข้าของของพระมันอยู่หมดเลย
เกรงใจพระเจ้าบ้างเลยคุณนะ
ขนาดพระท่านนะก็จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วคุณ

แต่บางทีมันก็ทนไม่ไหวนะครับก็ต้องกำจัดมันนะฮะ
ล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ

ได้นำน้ำยาฆ่าเชื้อกำจัดแมลงเข้าไปฉีดพ่นภายในวัดแล้วนะครับ
เพื่อกำจัดแมลงปีกแข็งเหล่านี้
แล้วก็คาดว่าสถานการณ์กองทัพแมลงบุกวัดเนี่ย
มันจะดีขึ้นคุณดูสิเจ้าหน้าที่ต้องฉีดเข้าไปแบบนี้เลยนะ

เดี๋ยวมันก็มาอีกนะครับ
ก็ต้องช่วยพระท่านด้วยนะเจ้าหน้าที่ครับ